เคสนี้เรื่องปืนเหมือนกันไม่ได้สั่งซื้อนะคะ

วันนั้นพ่อเนี่ยเอาปืนเก็บไว้ในลิ้นชัก

ลูกค่ะไปคว้าปืนจากลิ้นชักพ่อ

งั่วเลยใครเนี่ย
ใครยิงวะ อะไร ใครยิงวะ ยิงมั่วเลยใครเนี่ย ใครโดนอะ กูนี่โดนเนี่ย ช่วยด้วย

ทั้งคนทั้งหมาแตกตื่นตกใจกันหมดเลย
เพราะยิงรัวแบบไม่เว้นช่วงเลยนะคะ

นายตังวัยยี่สิบห้าปี เขาไม่รู้คลั่งหรืออะไร
ออกมารัวปืนสิบเก้านัดในคืนวันที่ห้ามีนาคมนะคะ
พอรัวจบปุ๊บวิ่งเข้าไปหลบในบ้านของตัวเองค่ะ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจมาก็ตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อม
ที่เขาจะยอมมอบตัวแล้วก็ออกมาพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวไปสพเมืองนนทบุรีเลย
ตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนกระจายอยู่เกลื่อนพื้นไปหมดเลย
แล้วมีกองเลือดบนพื้นปูนทางเดินหลายจุดด้วย
แปลว่าไอ้สิบเก้านัดนั้นที่ลั่นออกไปมันต้องโดนใครสักคนนะสิ
สรุปโดนไปสามคนเลยนะคะ
คนนึงเข้าหัวค่ะอีกคนเข้าขาอีกคนเข้าฝ่าเท้า
เพราะดีไม่ถึงชีวิตสักคนนะคะ
กู้ภัยเนี่ยรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
นอกจากคนแล้วหมาก็โดนยิงด้วยนะคะ
เจ็บไปหนึ่งตัวดูสิอยู่ดีมาโดนยิงเฉยเลย

พ่อเขาเป็นตำรวจยศดาบตำรวจนะคะอยู่ที่สนธรรมศาลา
ทีนี้เขาให้ข้อมูลมาว่าในตังค์คนนี้เนี่ย
มีอาการทางประสาทต้องกินยาควบคุมตลอดเวลา
ปมเหตุที่ออกมารัวปืนสิบเก้านัดเขาบอกเขาเครียด
ส่วนปืนเป็นปืนของพ่อที่เก็บไว้ในลิ้นชักและไม่ได้พกไปทำงานด้วย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของในตังค์

ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าก็ขนของย้ายออกไปตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุแล้วล่ะ
เราส่งคุณชิวภูริพัฒน์ลงพื้นที่นะคะ
ก็เห็นเลยคนในชุมชนเขาจับกลุ่มคุยกันเลยเรื่องเมื่อคืนนี้
เออเนี่ยจำได้ไหมตอนนั้นฉันยืนอยู่ตรงนั้นฉันเห็นเลยนะมันเดินออกมา
นี่แล้วนี่ดูค่ะร่องรอยมันยังเหลืออยู่เลย

รู้สึกว่าตรงแฮนด์จะมีกระสุนคาอยู่ด้วยซ้ำ
หน้าตรงหน้าต่างอะไรนี่แตกกระจายไปหมดเลยเห็นไหมสังกษีบ้าน
โดนลูกหลงกันไปหมดเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้คุยกับคนที่กระสุนปืนเข้าหัวค่ะพี่อุ๋ย
แต่ต้องบอกว่ามันเข้าแบบเฉียวหัวฟุ๊บไป
เส้นยาแดงผ่าแปดจริงแต่ขนาดเฉียวหัวเนี่ยเย็บไปแปดเข็มนะคะ
เธอบอกว่าสองทุ่มวันที่ห้ามีนาคมเธอเพิ่งตื่นนอน

จังหวะนั้นมีในเฮงเดินเข้ามาคุยกับเธอ
แล้วก็มีนายเอนั่งอยู่ริมบันไดทางเข้าร้านขายของ
และจริงตรงนั้นเนี่ยมีเด็กเล็กอยู่สองคนด้วย
อยู่เธอเห็นในตังค์เดินถือปืนออกมาข้างหน้าบ้าน
ยิงโป้งออกมานัดหนึ่งได้ยินเสียงปืนปุ๊บทุกคนก็แตกตื่นแล้วค่ะ
เธอเองก็รีบหนีจังหวะหันมาเท่านั้นแหละ
กระสุนพุ่งเฉียวหน้าผากเธอพอดิบพอดีเลยนะคะ
เธอบอกโอ้โหไม่รู้ว่าชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไรอะ
ชาตินี้ถึงได้รอดตายหวุดหวิดแบบนี้มาได้ หลังจากนั้นในตังรัวปืนออกมาเป็นสิบนัดเลยนะคะ
เฮงที่เดินมาคุยกับเธอและนายเอที่นั่งอยู่หน้าร้านขายของค่ะ
สองคนนั้นก็โดนยิงด้วยนะคะสรุปก็เจ็บกันไปสามคน
แต่เหตุการณ์ยังไม่จบเท่านั้นเพราะในตังค์พอหมดแม็กซ์แรกแล้วอะค่ะ
เขาเดินกลับเข้าไปในบ้าน เปลี่ยนแมกกาซีนใหม่แล้วออกมายิงอีกชุดนึงค่ะ
พอเขายิงรัวๆตรงนี้จบอะ หนูก็หล่นลงมาตรงนี้หนูก็คานไปตรง
ถ้าไม่ถีบเข้าไปยังไงก็คาที่ทั้งคู่เสร็จพอเขายิงตรงนี้หมดแม็กซ์หนึ่งแล้วค่ะ
เขาก็ถอยหลังไปยิงตรงบ้านเขาอีกแม็กซ์หนึ่ง
ไม่มีโกรธค่ะเขามาซื้อของหน้าร้านป้าหนูปกติ
แต่หนูไม่ยอมคดีค่ะเพราะไหนหนูจะต้องทำงาน

คุยกับนายสมชายที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาบอกว่ายืนอยู่หน้าบ้านเพื่อนเลย
ได้ยินเสียงปืนปั้งออกมาเขาก็รีบวิ่งออกมาดู
เห็นในตังค์ยิงปืนอยู่เขาก็ตะโกนถามว่าเฮ้ยยิงอะไร
ในตังค์ไม่ตอบนะคะ แต่หันปากกระบอกปืนมาหาเลยค่ะ
แล้วลั่นไกลใส่รัวเขาบอกอุ้ยวิ่งหนีตายแทบไม่ทัน
ในตังอ้างบอกว่าหูแว่ว
แต่เขาบอกว่าหูแว่วไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาสาดกระสุนแบบนี้
ผมไม่รู้ว่ามันแว่วหรือไม่แว่วแต่ว่าการที่มันจะอ้างว่าแว่ว

เพราะว่าการยิงสองแม็กซ์เนี่ยมันมึงเตรียมแม็กซ์มาสองแม็กซ์เนี่ยมัน
มันไม่ใช่ ใช่ถ้าจะบอกว่าลูกประสาทไม่ดีหรือ
ทำไมไม่ยิงคนในบ้านล่ะถ้าคำว่าประสาทไม่ดีใช้คำว่าประสาทไม่ดี
ถ้ามองกันแบบหยาบกลับกันเนี่ย ผมเป็นผู้สูญเสียนะ
คนคนในครอบครัวผมสูญเสียแล้วถ้าผมแกล้งบ้ามั่งอะ

อืมทีนี้นายสมชายยังเอาปลอกกระสุนปืนที่เก็บได้มาให้ดูด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจริงๆลงพื้นที่ก็เก็บปลอกกระสุนปืนไปแล้ว
แต่มันไม่หมดค่ะพี่อุ๋ยนี่เขาเก็บมาได้อีกสามปลอกอะ

ชาวบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามในตังก็บอกเหมือนกันว่าแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ในตังทำแบบนี้อะ
ก่อนหน้านี้แค่สองวันในตังก็ทำแบบนี้เลย
ออกมายิงปืนหน้าบ้านช่วงกลางดึกสองนัด
เขาวิ่งออกมาถามเลยบอกมึงเป็นอะไรมึงยิงปืนทำไม
ตังตอบนะคะบอกก็ไม่รู้ว่าใครด่าผมอะ
แล้วก็อย่างที่บอกวันเกิดเหตุเขาก็ถามเหมือนกันว่ายิงอะไรยิงทำไมอีก
แต่คราวนี้ไม่ตอบแต่หันปากกระบอกปืนมาแล้วยิงใส่เลย
ทีนี้หลังก่อเหตุเข้ามาขนของออกจากบ้านนะคะ
คือในตังค์อะมาขนของออกจากบ้านฝั่งครอบครัวเนอะ
แล้วก็ฝากฝากดูแลบอกฝากดูแลลูกด้วยนะเป็นลูกของในตังค่ะ
ซึ่งลูกของในตังค์บอกเขาว่าไงรู้ไหมคะ

พ่อบอกว่าจะไปยิงคนแปลกหน้าให้หมดเลย

พันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสพมนนทบุรีบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นในตังเขาอ้างบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับภรรยาแล้วถูกวัยรุ่นแถวนั้นแซวภรรยาเขา
ทำให้เขาไม่พอใจเลยไปเอาปืนพ่อมาก่อเหตุค่ะ

เขาก็ให้การไว้เท่านี้

ตำรวจว่าเออ ไม่เป็นไรนะ

แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นลูกของตำรวจหรืออะไรก็ตาม
เบื้องต้นตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยในตังถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้ว

คือพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนหมดเลย
ทั้งเรื่องการพกพาการยิงปืน
และการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่มีใบอนุญาตเนี่ยค่ะ